เหมือนคนนี้เลยละกันกำลังท้องกำลังไส้อยู่
แต่เรื่องความฟิตเธอเนี่ยไม่เคยแบบว่าหายไปเลย
คุณลีเดียสรรรัสนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

คือแขนขามันเล็กไปหมดเลย

เพราะว่าคนนี้ก็แซ่บพริกร้อยเม็ดอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
ซึ่งบอกว่าเนี่ยนะท้องลูกคนที่สามอะ
มาได้ประมาณสักพักนึงแล้ว
คุณแม่ลีเดียค่ะก็เสิร์ฟความแซ่บแบบไม่แผ่วเลย

เกินปุ๋ยมุ้ยนี่มันคือเกินไปไหม
ใช่มันฮิตมากเป็นคำในติ๊กต๊อกเนี่ยค่ะ

เห็นหน้าอกหน้าใจอยู่นะจนต้องร้องว้าวไปเลยค่ะ

พร้อมฟาดลุคการแต่งหน้ามาแบบปังค่ะ

ยิ่งท้องต้องลุกขึ้นมาแต่งตัวคุณผู้ชม จริง

คนกำลังท้องลูกคนที่สามนะคะ

พุงน้อยแบบนี้เห็นไหมนะคะ

เดียเนี่ยเพราะว่าเธอดูแลสุขภาพร่างกายนะ

เหล่าชาวเน็ตเนี่ยนอกจากจะเข้ามาชื่นชม

แล้วก็ยังมาทายลูกเพศด้วยนะว่าเออ

แต่ว่าหลายคนบอกว่าเออลูกสาวแน่นอน

คุณแม่สวยขนาดนี้พี่แจ
สวยจึ้งมากแล้วก็ผิวพันธุ์ดีนะคะก็
แต่ว่าที่แน่เลยนะสุขภาพดี

คุณผู้ชมเห็นไหมคนมีน้องเนี่ยมีตั้งคัน

ทำตัวให้มันสดใสจะได้ส่งผลถึงลูกในท้องด้วย จริง

กำลังจะเป็นคุณแม่ลูกสามนะ
ได้ขนาดนี้นี่เพอร์เฟคจริงคุณผู้ชมค่ะ